เรามองดูจากภาพรวมของโลกเนี่ยเราจะเห็นความขัดแย้งเป็นพันเหตุการณ์ สงครามสมัยใหม่ สงครามดาวเทียม สงครามไซเบอร์ สงครามการทูต สงครามการค้าผสมกันหมด
เมื่อพูดคุยกันไม่รู้เรื่อง เมื่อเจรจาไม่ได้
มันก็จะกลับไปสู่การใช้กำลัง

พอมีกำลังเยอะๆสะสมกำลังเยอะๆ
สงครามเนี่ยก็เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งทางการเมือง
นักการทหารชาวเยอรมัน สามร้อย กว่าปีเขาคิดขึ้นมาว่าสงครามเนี่ยเป็นเครื่องมือ
หากว่าเครื่องมืออื่นใช้ไม่ได้ผลแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว
การใช้กำลังการใช้ยุทโธปกรณ์บีบบังคับให้อีกฝ่ายทำตามตัวเองต้องการเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือสุดท้ายของการบีบบังคับ
สงครามทางเศรษฐกิจก็ได้ อย่างที่เราเห็นตอนนี้ชัดเจนมากขึ้นเยอะเลย
มันปิดล้อมหมดเลย สงครามทางการทูตก็คือตัดความสัมพันธ์ไล่ทูตออก
สงครามทางการเมืองก็คือถล่มด้วยวาจาบอกว่าเป็นปีศาจไม่ควรจะเป็นพวกเขา
นี่ก็อยู่ตลอดเวลาวิธีการไหนได้ผลที่สุดก็เอาวิธีนั้นผสมกันก็ได้
มันก็เริ่มต้นจากการชักจูงโน้มน้าวแล้วก็อาจจะข่มขู่
ถ้าไม่ได้ผลก็อาจจะคว่ำบาตรไม่ได้ผลก็อาจจะทำสงครามทางด้านการใช้กำลังเลย
มันมีคนพยายามตอบคำถามนี้มามากเลย มีการเก็บข้อมูลทั้งหมดเลย
เก็บมาประมาณเกือบ ห้าสิบ ปีแล้ว ว่ามันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดการทำสงคราม
โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้กำลังเขตแดนที่ไม่ลงตัวมีผลไหม
ศาสนามีผลไหมชาติพันธุ์มีผลไหมผู้นำมีผลไหม
ผู้นำอย่างฮิตเลอร์ ผู้นำอย่างมุสโสลินี หรือว่าผู้นำอย่างไดไลลามะเนี่ยมัน
มันจะทำให้เกิดสงครามหรือเปล่า คือมันมีตัวแปรเยอะมาก
แล้วก็เอาพยายามมาวิเคราะห์ตัวแปรคำตอบก็ยังไม่ชัดเจน
เพียงแต่ว่าสรุปได้ว่าสาเหตุมันผสมกัน แล้วก็มันเป็นเรื่องเฉพาะเวลานั้น
และมีปัจจัยอันนึงที่เด่นก็คือการตัดสินใจที่ผิดพลาด การคำนวณที่ผิดพลาด
การสื่อสารที่ไม่ชัดเจนอย่างนี้เป็นต้น
เราเรียกสงครามกว้างๆแล้วก็ง่ายๆแล้วก็ค่อนข้างหลวมๆคลุมเครือ
แต่ในทางวิชาการในทางการเมืองระหว่างประเทศเนี่ย
สงครามระหว่างประเทศเนี่ยมันจะต้องเป็นสงครามที่ต่อสู้ด้วยกองกำลังทหารของแต่ละชาติ
อาสาสมัครก็ไม่นับ และจะต้องมีการเคลื่อนกำลังข้ามพรมแดนต่อสู้กัน
ข้ามเขตแดนถึงจะเป็นสงครามระหว่างประเทศ
และที่น่าสนใจบางคนบอกน่าตลกด้วยซ้ำ
มันจะต้องมีคนตายประมาณ หนึ่งพัน คน ถึงจะเข้าคำจำกัดความว่าเป็นสงครามระหว่างประเทศ
ถ้าเก้าร้อยคนก็ไม่เข้าก็เป็นแค่ความขัดแย้ง
ในอนาคตผมคิดว่า ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศศาลอาชญากรสงคราม
อาจจะต้องมาดูเรื่องนี้เหมือนกันว่าการใช้กำลังไม่ว่ารูปแบบไหน
ทางตรงทางอ้อม การใช้กำลังทหารและการใช้กำลังทางเศรษฐกิจ
เพื่อไปทำให้ประชาชนก็เดือดร้อนเนี่ยอาจจะต้องให้มันกำหนดให้ชัดเจนว่าเป็นสงครามรูปแบบหนึ่ง
เราเราเห็นสงครามกองโจรสงครามสมัยใหม่สงครามดาวเทียมสงครามไซเบอร์
สงครามการทูตสงครามการค้าผสมกันหมด
เพื่อให้มันอีกฝ่ายหนึ่งเปลี่ยนใจยอมแพ้เร็ว
แปลว่าเราเนี่ย สุ่มเสี่ยงต่อการได้รับผลกระทบสูงมาก
ในสงครามสมัยใหม่ ในยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยอย่างน้อยๆทางเศรษฐกิจเนี่ยเราโดนกระทบแน่นอน
แล้วยังเรื่องของความตื่นตระหนกเรื่องของความกังวล
ถ้าเราเปิดข่าวเนี่ยเราต้องเจอกับ สงครามบนจอสงครามในมือถือ
ที่เราต้องเห็นมันทุกวันและทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราได้
มันมีปัจจัยที่คงที่อยู่เหมือนกันก็คือว่าเมื่อพูดคุยกันไม่รู้เรื่อง
เมื่อเจรจาไม่ได้ เมื่อบีบบังคับให้อีกฝ่ายทำตามใจตัวเอง
หรือผลประโยชน์ตัวเองไม่ได้ ขู่ก็ไม่ได้ ปลอบก็ไม่ได้
เมื่อใช้มาตรการทางเศรษฐกิจแล้วไม่ค่อยได้ผล
มันก็จะกลับไปสู่การใช้กำลัง
เพราะฉะนั้นสงครามเนี่ยก็ยังอยู่กับเราไปอีก
ตราบใดที่เรามีระบบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแบบ
ป้องกันตนเอง สะสมยุทโธปกรณ์กองทัพ
ระบบรัฐอธิปไตยตรงนี้มันเป็นเรื่องในเชิงระบบ

มันมีเรื่องของการเชื่อมโยงเรื่องของพลังงาน เรื่องของตลาดหุ้นตลาดทุน
พอเกิดสงครามพวกนี้หวั่นไหวเร็วมาก พวกนี้กระทบเป็นรายชั่วโมงเลย
แล้วพวกนี้ก็จะในที่สุดก็จะเป็นคลื่นมาสู่ตลาดของเรา การส่งออกของเรา การท่องเที่ยวของเรา
อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ประจำวันเราอาจจะไม่รู้สึก
แต่ว่าถ้านานๆไปเราจะเริ่มเห็นว่าเอ๊ะทำไมราคาสินค้าแพงขึ้นเอ๊ะทำไมนักท่องเที่ยวน้อยลง
ทำไมเราเคยผลิตของไปขายตอนนี้ขายแทบไม่ได้เพราะว่ามันเกิดสงครามมัน
มันสู้รบกันมันส่งของออกไปขายไม่ได้ เอ๊ะทำไมวัตถุดิบไม่เข้ามาเลย
เพราะมันเข้ามาไม่ได้หลายประเทศมันอยู่ในช่วงสงคราม
เอ๊ะทำไมการแลกเปลี่ยนเนี่ยมันแพงขึ้น คือสักพักหนึ่งมันจะเห็นพวกนี้มากขึ้นมากขึ้น
และประเทศอย่างเราที่ต้องพึ่งเงินตราจากต่างประเทศค่อนข้างเยอะ
มันจะเริ่มรู้สึกในระยะกลางมาก และถ้าระยะกลางมันมันยาวระยะยาวเนี่ยมันฟื้นตัวยาก
จริงๆมันก็มีสองด้าน มันมีประเทศที่ผลิตอาวุธได้เยอะและขายได้กำไร
มันมีประเทศที่ขายพลังงานราคาแพงได้มากเมื่อมีการคว่ำบาตรพลังงานจากรัสเซีย
มันก็มีประเทศอื่นที่ขายพลังงานได้ราคาแพงขึ้นด้วย

มันไม่ได้เสียอย่างเดียวมันมีประเทศที่ได้ด้วย
มันก็จะมีประเทศที่เข้มแข็งขึ้นจากสงคราม แล้วก็ประเทศที่อ่อนแอ
ระยะยาวเขาบอกถ้ามีรัฐบาลโลกลดการเป็นเอกเทศลดอธิปไตยของแต่ละรัฐ
มันต้องมีรัฐบาลโลกจัดการกับปัญหาทั้งระบบเลย

แต่ว่าขณะนี้มันก็ยังเป็นระบบเก่าที่เป็นผลพวงมาจาก การจัดระเบียบโลกแบบรัฐอธิปไตย
ต้องแบ่งเป็นประเทศ แบ่งตามชาตินิยม แบ่งตามชาติพันธุ์ แบ่งตามเขตแดน
แล้วก็สู้รบกันนะครับด้วยกองกำลังของตัวเอง
แต่ว่าการตื่นตัวของประชาชนต่อต้านสงครามในรอบหลายสิบปีเนี่ย
ทำให้เกิดความหวังใหม่ขึ้นมาเยอะมากว่าประชาชนเขาไม่เอาด้วย

แล้วเขาก็บอกว่าสุดท้ายนะครับ พอมีกำลังเยอะๆสะสมกำลังเยอะๆ
เคลื่อนกำลังเยอะๆในที่สุดมันก็ใช้กำลังเหล่านี้ทำสงครามจริงๆ
การสะสมกำลัง การแข่งการสะสมอาวุธ
การฝึกซ้อมการเคลื่อนกำลังไปประชิดพรมแดน
มันเป็นสูตรสำเร็จของการทำสงคราม
เรามองดูจากภาพรวมของโลก
เราจะเห็นความขัดแย้งเป็นพันเหตุการณ์
ความขัดแย้งใหญ่ๆที่เรียกว่าสงครามเนี่ยเป็นร้อยๆเหตุการณ์
และที่น่ากลัวที่สุดปีนึงก็เป็นสิบเหตุการณ์

ยูเครน รัสเซีย ซาอุดิอาระเบีย เยเมน
อัฟกานิสถานซีเรีย เกาหลีเหนือ
แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ย สันติภาพเขาบอกมันก็เพิ่มมากขึ้น
ปกติทุกวันคนเป็นพันล้านติดต่อสื่อสาร

ไอ้สองภาพเนี่ยมันเป็น ภาพสงคร
นั้นสันติภาพ ก็ถูกแสวงหามากขึ้น

จนหลายประเทศลืมไปแล้วว่ารบยังไง
หลายประเทศแทบจะไม่มีกองทัพแล้ว

ฟินแลนด์ สวีเดน นอร์เวย์ พวกนี้
กองทัพก็ขนาดเล็ก นะครับ
เพราะฉะนั้นสันติภาพเนี่ยเริ่มยั่งยืนขึ้น

โปรดติดตามตอนต่อไป